คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้กันบ้างกับการขอโชคกับพญาบึ้ง

ดูสิว่างวดนี้จะบึ้งหรือไม่บึ้งกันนะ
มาแล้วยกมือแล้วก็จุดทูบพนมขอก่อนเลย

เขาว่ากันว่าต้องขอขมาพญาบึ้งก่อน

ทำมาทำมาในกระดาษที่ม้วนแบบนี้
แล้วก็อัดอัดยัดมันลงไป
เขาบอกว่างวดนี้อัดไปตั้งสามสิบใบอะ
สามเซตนี่แล้วสักพักโอ้โหพญาบึ้งพญาบึ้งทำการออกมาแล้ว
ประกาศออกมาสามใบเหมือนกันเปล่าไม่รู้
นี่ค่อยเกี่ยออกมา
แล้วเคลียร์ออกมาแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง
อี อีกไหม
ว เออ แล้วก็ อ่า อะไร โอ้

สิ่งที่คนอัดอั้นดูเหมือนได้ระบาย ใช่ไหมมันได้ระบายไง